ส่วนคืบหน้าคดีใหญ่คือคดีการเสียชีวิตของน้องชายแดน
ตอนนี้ทางสืบสวนจังหวัดนครสวรรค์ทำงานกันอย่างเต็มที่
เก็บรวบรวมหลักฐานต่างรวมถึงสอบปากคำพยาน
ซึ่งส่วนใหญ่พยานก็เป็นเด็กนักเรียนที่เข้าไปเรียนในสถาบันกวดวิชา
ดังนั้นก็ต้องให้สหวิชาชีพเป็นผู้ที่ร่วมสอบพยานด้วยนะครับ
เรื่องของการเก็บหลักฐานสำคัญอย่างไม้เบสบอล
ตำรวจก็มีความคืบหน้าในการเก็บไม้เบสบอลจากแม่น้ำปิงได้
เรื่องของการเข้าไปตรวจอุปกรณ์ต่างในสถาบัน

และสิ่งที่คุณแม่ไปเก็บของของน้องชายแดนที่สถาบันแล้วเจอนะ
ก็เป็นพวกจดหมายที่น้องชายแดนเนี่ย
เคยเขียนเพื่อจะส่งถึงมือแม่
แต่ปรากฏว่าส่งไม่ถึงมือพ่อแม่นะ

คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
การสืบสวนสอบสวนคดีติวเตอร์ครูพินัทเนี่ยนะฮะ
พร้อมด้วยแม่ยายและภรรยาที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้
ร่วมกันทำร้ายร่างกายเด็กชายทัพกรทรัพย์สิน
หรือว่าน้องชายแดนอายุสิบห้าปี
จนถึงแก่ความตายภายในบ้านภายในสถาบัน

สถาบันกวดวิชาเตรียมทหารบ้านพินัท
ตำบลวัดไซอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ
เหตุการณ์การเสียชีวิตน้องชายแดนเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน

ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์

โดยได้เชิญพ่อแม่ผู้ปกครองที่เคยส่งบุตรหลาน
เข้าเรียนในสถาบันกวดวิชาเตรียมทหารครูพินัท
มาสอบถามหาข้อมูลเพิ่มเติม
ว่าเคยมีเหตุรุนแรงภายในบ้านกวดวิชามาก่อนหรือไม่
ส่วนเหล่านี้เป็นหลักฐานต่างที่ตำรวจไปตามเก็บตามรวบรวมมา
งมไม้เบสบอลมาจากแม่น้ำปิงนะฮะหลังจากที่มีพยาน
บอกว่าไปเก็บไม้เบสบอลได้ในแม่น้ำปิง

ตอนนี้ตำรวจเก็บได้มาแปดอันแล้วนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของการใช้ไม้เบสบอลตีน้องชายแดนในวันล้างบาป
คือก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะ
ว่ามีพยานพูดถึงเรื่องของวันล้างบาป
ว่าครูพี่นัทอุปโลกวันล้างบาปขึ้นมา
ต้องมีสักวันหนึ่งประจำสัปดาห์
สัปดาห์หนึ่งจะมีวันนี้แหละฮะ
ใครที่มีความผิดใครที่ไม่ชอบใคร
สามารถทำร้ายกันได้ และใช้ไม้เบสบอลทุบตีกันได้ โอ้โห
และน้องชายแดนก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกเพื่อนเนี่ย
ใช้ไม้เบสบอลทุบตีจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เรื่องของวันล้างบาปตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดนครสวรรค์
ยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับ
ซึ่งจากการสอบปากคำเด็กโดยมีสหวิชาชีพ
นักจิตวิทยาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่ผ่านมายังไม่มีข้อมูลตรงส่วนนี้

ข้อมูลที่มันออกมาก่อนหน้านี้มันออกมาได้ยังไง
นอกจากนี้ตำรวจชุดสืบสวนนครสวรรค์
กำลังเร่งตรวจหาข้อมูลต่างในอุปกรณ์สื่อสาร
ไม่ว่าจะเป็นพวกโน้ตบุ๊กที่ยึดมาจากบ้านครูนัท
เพื่อจะเอาข้อมูลเหล่านี้แหละครับมาหาหลักฐานเพิ่มเติม
ว่ามีการพูดคุยการสั่งการหรือว่าข่มขู่พยานหรือไม่
ส่วนผลการตรวจรอยนิ้วมือหรือว่าคราบเลือดแฝง
ที่คาดว่าจะติดอยู่กับไม้เบสบอลทั้งแปดอัน

เจ้าหน้าที่ได้ส่งไม้เบสบอลไปให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ
ซึ่งคาดว่าจะรู้ผลในเร็ววันนี้นะครับ
ทางด้านของพ่อและแม่ของน้องชายแดนเนี่ย
ยังคงอยู่ในความเสียใจอย่างหนักนะฮะ
นางสุวรรณาทรัพย์สินแม่ของน้องชายแดน
เปิดเผยเรื่องราวและความรู้สึกออกมา
บอกว่าเมื่อทราบความคืบหน้าทางคดี
ตอนนี้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างนะครับ
ที่ตำรวจจับคนร้ายนำตัวมาดำเนินคดี
แล้วก็กำลังทำคดีอย่างเข้มข้น
แต่เสียใจมากที่ลูกมาเรียนที่นี่
และยิ่งเจ็บปวดแทนลูกที่ต้องถูกกระทำเช่นนี้นะครับ
แล้วก็จะไม่ขอรับการขอโทษจากผู้ต้องหาโดยเด็ดขาด
เอาง่ายคือจะไม่อโหสิกรรม
ให้กับผู้ต้องหาโดยเด็ดขาดที่มาทำลูกกับลูกของเธอแบบนี้นะครับ

ทางครอบครัวได้เข้าไปเก็บของในสถาบัน
คุณคิดดูสิแล้วไปเจอจดหมายเก่าแบบนี้

ที่น้องชายแดนเขียนถึงพ่อและแม่นะครับ
มีจดหมายบางฉบับที่น้องชายแดนบอกว่าป๊าม้า
คือชายแดนเรียกพ่อกับแม่ว่าป๊าม้าเนี่ย
เขียนเป็นลายมือยุ่งเหยิงแบบนี้

ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ป๊าม้าฟัง
ผมอยากจะบอกป๊าม้าผมอยากจะออกจากที่นี่แล้ว
แล้วก็มีคำหยาบคายบางคำนะฮะเนี่ย

โดนบีบขออภัยโดนบีบชิบหายอะไรแบบนี้นะฮะ

เหมือนกับเป็นเด็กผู้ชายเขียนแล้วก็แบบขีดค่า
คือแต่ละคำของน้องมันแสดงถึงความเครียด
ความเครียดความอึดอัดที่อยู่ที่นี่เหมือนตกนรก

เขียนบันทึกไว้เพื่อจะส่งให้พ่อแม่

พ่อแม่ได้นำออกมาอ่าน
ร้องไห้โฮเลยนะฮะใจความอย่างที่บอกไป
ลูกมาอยู่ที่นี่เหมือนตกนรก
ถูกซ่อมตลอดเวลาถูกทรมานแสนสาหัส
อยากจะกลับบ้านแต่ก็กลับไม่ได้
อยู่สถาบันแห่งนี้เหมือนตกนรก
คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ถูกถ่ายทอด
การเขียนออกมาบ่อยครั้งของน้องชายแดน
เหมือนตกนรกเหมือนตกนรกเนี่ยนะครับ
โดยกระทำแดกตลอดเวลาใช้คำนี้
แดกก็น่าจะหมายความว่าเหมือนแดกดัน
ชีวิตลำบากมากโดนซ้อมตลอด

คุณแม่บอกว่าคิดว่าลูกน่าจะมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
แล้วลูกก็โดนซ่อมเดินซ้อมตลอดเวลา

แล้วก็ยังมีข้อความหยาบคายอีกหลายคำนะครับ
ด้านของพ่อของน้องชายแดนเปิดเผยทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่าเสียใจมากที่ลูกชายคนเดียวจากไป
ครอบครัวเหลือกันเพียงสองคนเท่านั้นไม่สามารถมีบุตรได้
ตอนนี้นะครับทำได้เพียงนั่งดูรูปถ่ายของลูก
อยากให้คนร้ายและครอบครัวของผู้กระทำเนี่ยนะฮะ
ได้รับโทษสูงสุดตามกฎหมาย
แล้วก็ไม่อยากให้ออกมาสร้างความเดือดร้อนแก่สังคมอีก
ตอนนี้แม่ของน้องชายแดนออกมาเปิดเผยอีกเรื่องหนึ่ง
ออกมาเปิดเผยบอกว่าน้องชายแดนลูกชายตอนนี้ถือเป็นฮีโร่แล้วนะ
ถือเป็นฮีโร่ให้กับเด็กคนอื่น

ใช่นะครับบอกว่าฮีโร่ของแม่
น้องชายแดนมีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเท
ฝึกซ้อมเมื่ออยู่ในสถาบัน
ภาพที่คุณแม่ได้เห็นในสถาบัน
ก็เห็นว่าลูกเนี่ยโอ้โหฝึกซ้อมเต็มที่ด้วยรอยยิ้มนะครับ
แต่สุดท้ายลูกมาเจอแบบนี้แม่ก็ทรมานใจเหลือเกิน
ลูกมีฝันอยากจะทำให้สำเร็จอยากจะใส่เครื่องแบบ
ชายแดนเอ้ยลูกเป็นลูกที่เป็นฮีโร่แล้ว
ปกป้องอนาคตของชาติด้วยการช่วยเด็กคนอื่น
ให้รอดพ้นจากการถูกทำร้าย
แม่ชายแดนเนี่ยพูดออกมาแบบนี้ แล้วก็พูดถึงฝันของน้องชายแดนนะที่
น้องเขาเขียนตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าเขาอยากจะไปถึงจุดไหนบ้างในชีวิต
แล้วดูที่เขาอดทนถึงอยากกลับบ้านขนาดไหน

แม่เล่าให้ฟังในครั้งที่ชายแดนยังสามารถโทรศัพท์กลับมาหาพ่อได้เนี่ย
รู้ว่าลูกอยากกลับบ้านนะแต่เราก็อยากโทรหาลูกนะ
แต่มันโทรไม่ได้แล้วบางทีครูพี่นัทเขาก็ไม่ยอมให้โทร

เขายึดโทรศัพท์ไว้แล้วเขามีกฎไงคะว่าปีนึงเนี่ยจะให้โทรได้ครั้งหนึ่ง ครับ
บ้านเราจูบหอมกันโดยตลอดเรารักกันนะสำหรับครอบครัวของเรา
วันที่มารับน้องชายแดนออกจากสถาบัน
เพราะรู้ว่าน้องชายแดนอาการบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
น้องชายแดนนอนกอดพี่สาวอยู่หลังรถตลอดเวลา

ครอบครัวเราก็คิดว่าน้องชายแดนคงจะรอด
แต่รอดกลับมาอาจจะเป็นเจ้าชายนิทา
แต่เราก็ภาวนาขอให้มีปฏิหารขอให้น้องรอด
นี่คือสิ่งสำคัญที่แม่นำทั้งจดหมาย
แล้วก็นำทั้งภาพถ่ายน้องชายแดน
ขณะฝึกซ้อมอยู่ในสถาบันมาให้ผู้สื่อข่าวดู

ผู้สื่อข่าวก็น้ำตารินไปตามกันเหมือนกันนะครับ
สารคุณพ่อคุณแม่เพราะว่ามีลูกชายคนเดียว